สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามนะคะ พบกับพิชชี่วรันทรสมคิดรุ่งโรจน์ค่ะ
ช่วงเย็นวันนี้นะคะ ทีมชลบุรีบลูเวฟค่ะ ก็จะลงแข่งขันรอบรองชนะเลิศศึกฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก
พบกับทีมจากอิรักนะคะ ซึ่งผู้เล่นตัวเก่งของทีมอย่างเจรวัตรสอนวิเชียนก็บอกว่าจะประมาทคู่แข่งไม่ได้ แม้ว่าจะเคยชนะมาแล้วก่อนหน้านี้ก็ตามค่ะ
ทีมชลบุรีบลูเวฟนะคะเคยเอาชนะนาฟิสอาวาซาสทีมแชมป์ฟุตซอลอิรักในศึกชิงแชมป์สโมสรเอเชีย สองพันสิบห้า
หรือว่าปีที่แล้วไปสามประตูต่อสองค่ะจากการยิงของเจรวัฒน์สอนวิเชียรสองลูกนะคะ
แล้วก็สราวุธใจเพชรอีกหนึ่งลูก แต่ว่าหนึ่งในนักเตะของทีมที่เคยทำประตู
ทีมนาฟิตอาวาซาร์ได้อย่างเจรวัตรก็มองว่าเกมนี้ทีมฉลามโตเล็กไม่สามารถประมาทคู่แข่งได้ค่ะ
ก็คาดหวังที่จะ นำทีมเข้าชิงชนะเลิศให้ได้ครับแต่แต่แต่ทั้งนี้ก็จะประมาททีมเขาไม่ได้ครับ
เพราะว่าเขามีความคล่องตัวพอสมควรเหมือนกันครับก็ก่อนอื่นต้องทั้งทีมทุกทีม
ทั้งทีมเราต้องมีสมาธิในในการแข่งขันครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีสมาธิเราโดนนำก่อน
ก็จะทำให้รูปเกม มันเป็นในเริ่มเริ่มเริ่มเริ่มเล่นยากขึ้นเรื่อยอะไรแบบนี้ครับ
ด้านโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามนะคะก็เน้นให้ชลบุรีบลูเวฟปิดจุดแข็งของคู่แข่งที่สามารถยิงไกลได้ดีค่ะ
รวมถึงต้องระวังโกดรัสบาฮาโดรีนะคะผู้เล่นทีมชาติอิหร่านชุดแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก เมื่อเดือนกุมภาพันธ์
เป็นนักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูง
นอกจากนี้ค่ะยังมีผู้เล่นทีมชาติอีรักษ์อีกถึงเก้าคนด้วยกัน
แม้ว่าจะไม่ใช่งานง่ายแต่ก็ยังเชื่อนะคะว่าจะเอาชนะได้ในเวลาปกติ สี่สิบ นาที
สำหรับศึกฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก รอบรองชนะเลิศ
ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันทั้งสองคู่นะคะ

ส่วนคู่ที่สองค่ะชมบุรีบูเวฟนะคะจะพบกับนาฟิสอาวาซาสค่ะแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ